เขาไม่พอใจใครก็ตามที่

หรือโหวตว่าไม่เห็นชอบเนี่ย ค่ะ
เขาเผาเลยฮะ ฮะ
โหจะหายวาบเลยดอมเอ้

ภาพมันมาพอดีไงก็เลยตัดไป
นี่เผาอะไร เผาพริกเผาเกลือ เผาพริกเผาเกลือ

ราชการกับปิดสนามบินอย่านะ

ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลคุณพิธา
และอาจจะมีรวมไปถึงแปดพรรคร่วมทั้งหมดด้วย
เขาไม่พอใจเขียนเลยนะ
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตเขียนชื่อบรรดาสสสว
ทั้งที่โหวตไม่เห็นชอบและงดออกเสียง
แล้วก็บอกเลยเดี๋ยวสิบเก้ากรกฎาคมเดี๋ยวเจอกันอีก

นี่คือกิจกรรมตลอดช่วงคืนที่ผ่านมาครับ
มีคนมาร่วมกิจกรรมเป็นร้อยคนครับ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าชื่อเหล่านั้นทั้งสสสว
ที่ไม่เห็นชอบและไม่มาแสดงตัว
รวมไปถึงงดออกเสียงเขาจำจะจำไปตลอดชื่อเหล่านั้น
แล้วก็เขียนข้อความบรรยายความรู้สึกและความในใจ
ให้กับสสและสวเหล่านั้นที่พวกเขาไม่พอใจ
เขาย้ำนะว่าขอให้เป็นไปตามข้อความที่เขียนถึง
ซึ่งก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมจะเป็นการสาบแช่ง
เป็นการวิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะเป็นอวยพรก็ได้นะ
อย่างไรก็ตามครับกลุ่มผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย
ก็นัดรวมตัวกันอีกครั้ง สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้
แล้วก็แยกย้ายกันไปอย่างสงบไม่ได้มีเหตุวุ่นวายใด
อาจจะมีแค่โบกทงแล้วก็มีผืนผ้าใบ
แล้วก็เขียนเจตนารมณ์ของพวกเขานะครับว่า
ให้เคารพเสียงประชาชนนี่ที่เชียงใหม่ครับ